คุณผู้ชมค่ะมากันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่า

ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตากับเพื่อนเท่าไหร่หรอก

รักเหลือเกินคุณผู้ชมค่ะ

แต่ว่าพอเจอกันก็ขออัปเดตนิดนึงก็แล้วกัน
บอกเลยว่าความรักเขาดูสดใสไปให้สุดจริง
นี่แหละน้องใบหม่อนหวานใจของหนุ่มแจ็คแฟนฉันค่ะ
สวยหวานน่ารักเนาะคุณผู้ชม

แคปชั่นหวานก็รู้แล้วว่าเป็นคนคลั่งรักขนาดไหน

แจ๊คเขาห่วงเนื้อห่วงตัวแล้วนะคุณ
คือมีแฟนแล้วจะมาแบบประเจิดประเจอกับใครก็ไม่ได้

คือเมื่อก่อนแบบว่ากอดแจ๊คก็ได้เจอตามงาน

เมาส์กันให้เราฟังแบบหน้าไมค์แบบนี้เลย
แจ๊คนี่ก็ยอมรับเลยว่าช่วงนี้ผมคลั่งแล้วก็ครับ

เราต้อง concentrate กับงานนะครับ โอ้

ก็เลยแบบว่าอย่านอกเรื่องอย่าอะไรอย่างนี้ครับผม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
ผู้ชายน่ารักมาก เขาเป็นคนที่ take care ดีนะคะ ใครได้เป็นแฟนของเขาเนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่โชคดีคนหนึ่ง

เขาเป็นคนที่แบบชอบในความรักมาก
คลั่งรักเหรอ แจ๊คเป็นคนคลั่งรักเหรอเธอ คลั่งรักมากค่ะ คือเวลาเครียดกับงานก็จะแบบอะไรเงี้ยฮะ แล้วสรุปเราคลั่งรักไหม เราคลั่งรักไหมนะ ตอนนี้ตอนนี้ใช่
ใช่ใช่ใช่ เป็นยังไงแค่ภาพคลั่งรักเข้ามาขนาดนี้คุณผู้ชม บอกเลย เออคนข้างๆแล้วกันนะคะ ไป แนวติดหล่อซะแล้วนะ
ปูดมาที่คู่นี้บ้างค่ะซีสพีคพัทรศยาคุณผู้ชมค่ะ
ตอสนะคะไม่ต้องงงช่วงนี้ซิสพีคเนี่ย
เขาเรียกหวานใจว่าอาตอสเขามีหลานกันไง
แล้วเพิ่งบินไปเยี่ยมลูกของเพื่อนที่ญี่ปุ่นกันมา
แหมเราก็เห็นภาพนะโอ้ไปเมืองนั้นเมืองนี้
ลุ้นไม่ได้ว่าอุ๊ยจะมีโมเมนต์พิเศษอะไรหรือเปล่า
แบบขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยพี่แจ๊ค
แต่ยอมรับว่าเห็นหลานน่ารักช่วงนี้ทั้งตัวพีคเองนะ
แล้วก็อาตอสเนี่ยเฮ้ยพี่ยอมรับนะอยากมีลูกเหมือนกัน

ไม่ได้มีภาพที่แบบว่าต้องคุกเข่าอะไรแบบนี้นะคะ

แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไง
แต่ว่าคิดว่าน่าจะตกลงกระจากันคุ้นคุยกัน